มาดูเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าข้อมูลชุดนี้ที่คุณดิวอริสลาเปิดเผยออกมา
มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของเธอ ก็ทำให้วันนี้เนี่ยชื่อของดิวอริสราเนี่ยนะคะ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยล่ะ
ดิวอริสราโพสต์เฟซบุ๊กถึงบุคคลปริศนาข้อความประมาณว่า
น้องเพิ่งจะมีงานมั่นไปกำลังจะแต่งวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้
คาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานแต่งกันทั่วหน้า
โพสต์ยาวเลยนะคะแล้วก็บอกว่าวอนให้สายสืบตำรวจทำงานด้วย
ทิ้งท้ายด้วยว่ามีความรักและแต่งงานไม่ผิดแต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรก
ไม่ขาวผิดกฎหมายและกล้าจัดงานใหญ่โตในขณะที่คนอื่นโดนจับกัน
โชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลอกเงินคนไทย
โอ้โหคุณผู้ชมพอข้อความนี้นะคะปรากฏบนโลกออนไลน์
ก็ทำให้มีคนสนใจจำนวนมากและคาดเดาตัวย่อนั้นไปต่างๆนานานะคะ
ทางด้านพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้เลยต้องออกมาตอบเรื่องนี้นะคะบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ส่วนข้อมูลที่มีการโพสต์เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลกล่าวอ้าง
ยังไม่สามารถชี้ได้ว่าผิดหรือไม่ผิดแต่เบื้องต้นเดี๋ยวจะขอตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะ
ขณะที่รองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็บอกว่าตอนนี้สั่งการให้ชุดสืบสวนรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงส่วนในกระแสโซเชียลที่หลายคนเชื่อมโยงไปถึงแฟนเก่า
ของดิวอริสรานั้นยังไม่สามารถตอบได้จนกว่าจะทราบตัวนะคะ
และถ้าหากพบผู้กระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เรื่องนี้ก็หลายคนก็ให้ความสนใจนะคะตามต่อว่าตกลงแล้วเนี่ย
ผลการตรวจสอบจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
งามไส้ล่ะครับคุณผู้ชมครับ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเอาคลิปเกี่ยวกับทุนจีนสีเทาออกมาอีกแล้ว
แล้วในคลิปนี้นะครับบ่งบอกให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
ไปค้น ที่บ้านกงศูนย์ใหญ่อันนี้ แล้วปรากฏว่าไปตรวจยึดเงินจำนวนนึง
แต่บอกว่ายึดไว้เท่านี้ แล้วอีกเท่านี้อะ อีกส่วนหนึ่งหายไปไหนอะ
งามไส้ครับคุณผู้ชมครับกรณีที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ
โพสต์เฟซบุ๊กลงคลิปล่าสุดครับเป็นตำรวจทหารเข้าค้นบ้านพักกงศูนย์ใหญ่
นาอูรูที่มีกลุ่มทุนจีนสีเทาใช้เป็นที่ตั้งทำหนังสือเดินทาง
ทำวีซ่าปลอมซึ่งการเข้าค้นครั้งนี้พบคนจีนสิบเอ็ดคน
ในจำนวนนี้พบว่าเป็นการหนีคดีจินหลิงอยู่คนหนึ่ง
นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือล่ามของ ดี เอส ไอ
ไปไหนอะไปไหนล่ามเดินไปไหนไปที่ปั๊มน้ำมันครับ
ไปเอาเงินฮะ ไปเอาเงินที่บอก ยึดไว้ไม่ตรงกับความเป็นจริงครับคุณผู้ชม
เงินสดแปดล้านกว่าบาททำบันทึกอายัดแค่สองล้านห้า
ส่วนที่เหลืออีกห้าล้านห้ามีการจัดสรรแบ่งกันระหว่างเจ้าหน้าที่
ที่เข้าไปปฏิบัติงานแต่แบ่งกันไม่ลงตัวเพิ่มอีกขอเพิ่มอีกสี่ล้าน
เพื่อจะได้ลงตัวนะครับแล้วจะปล่อยตัวคนจีนที่พบให้หนีไปด้วย
ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยการตรวจสอบกรณีดังกล่าวระบุว่า มีเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติงานที่บ้านกงสุลจริง
คนขออภัย เบื้องต้นมีการขออนุมัติหมายจับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสิบห้านายครับ
ซึ่งทั้งหมดถูกคุมตัวไปสอบสวนแต่ให้การปฏิเสธ
ส่วนล่ามชาวจีนถูกจับตอนไหนเตรียมจะหนีออกนอกประเทศแล้ว
ต้นรับสารภาพและให้การเป็นประโยชน์ ยอมรับว่ามีการนัดนะครับรับเงินสี่ล้านบาท

มีการตรวจยึดของกลางแล้วก็มีการยักยอกของกลาง
พร้อมทั้งมีการ เรียกรับผลประโยชน์นะ
อีกจำนวน อีกสี่ล้านบาท
นะครับ แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ของกลางเนี่ยก็ยึดไปเพียงสองล้านห้านะครับนะ
แล้วก็ยังยักยอกไปอีกส่วนหนึ่งแล้วไปเรียกทรัพย์สินก็เพิ่มอีกอีกส่วนหนึ่ง
โอ้โห ผู้บังคับการตำรวจปฏิบัติการพิเศษหรือหนึ่งเก้าหนึ่งระบุว่า
มีผู้ใต้บังคับบัญชาในสังกัดถูกจับกลุ่มฐานยักยอกของกลาง
และเรียกรับผลประโยชน์ถึงเก้านาย
เรื่องต้นสั่งย้ายทั้งหมดให้ขาดจากตำแหน่งเดิม
และสั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงทั้งวินัยและอาญาครับ
สำหรับตำรวจทั้งเก้านายประกอบไปด้วยระดับรองสารวัตรสองนาย
เป็นหัวหน้าชุดและรองหัวหน้าชุดส่งอีกเจ็ดนายชั้นประทวน
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
จะเปิดเผยความคืบหน้าในการดำเนินการทางวินัยอีกครั้งหนึ่งครับ